คุณผู้ชมจำข่าวที่เราเล่าไปเมื่อวานได้ไหมคะที่มีนักศึกษาหมอดังย่านรังสิตถูกอุ้มไปกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็รุมซ้อมเพราะว่าติดหนี้พนันบอลโลกหนึ่งล้านบาทนะคะ
ล่าสุดวันนี้นี่ตำรวจสพคลองหลวงจับตัวกลุ่มคนก่อเหตุได้ห้าคนแล้วนะคะ โอ้โหห้าคนเลยเหรอ
ห้า คนค่ะแล้วปรากฏว่ามีหลานนักการเมืองดังกับนักกีฬาทีมชาติรวมอยู่ในนั้นด้วย นักกีฬาทีมชาติเลยนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยอาการของน้องคนนี้อย่างที่บอกว่าก็หนักหน่วงสาหัสพอสมควรเลยเพราะว่าเย็บไปเนี่ยสามสิบกว่าเข็มได้อะค่ะ
แล้วคุณพ่อเนี่ยก็จ่ายเงินให้กับแก๊งที่ทวงหนี้พนันบอลเนี่ยแสนนึงแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพวงจรปิดจากร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านรังสิตมานะคะ
เป็นร้านที่น้องเขานั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนก่อนที่จะโดนเรียกออกมา

ทุ่มครึ่งจะเห็นผู้ชายร่างทวมใส่เสื้อสีดำกางเกงสีฟ้าเดินเข้ามาในร้านเห็นไหมคะ
นั่นคือบดินบดินชื่อคุ้นไหม

เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่ากล้องในร้านจับจังหวะที่ผู้ชายเสื้อสีดำเนี่ยเดินไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ประหนึ่งว่าตามหาใครสักคนหนึ่ง
นี่เห็นไหมยกมือถามแล้วเออแบบเห็นคนนี้คนนั้นคนโน้นไหมเนี่ยพูดคุย
ไม่กี่วินาทีชายคนนี้เดินออกมาพร้อมกับผู้ชายอีกคนนึงก็คือน้องนักศึกษานั่นแหละ
เนี่ยเดินเข้าไปข้างในแล้วก็คือไปเรียกออกมา คือไม่ได้มากงมากินอะไรมาตาม
ถ้าเอาตามข้อมูลที่น้องนักศึกษาเล่าให้ฟังคือไปคุยหน้าร้านแป๊บนึงก็คือโดนซ้อมเลย เขาบอกว่ามาสองคน

หลังจากนั้นก็เดินโดนรุมซ้อมที่ข้างร้านก่อน
แล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถตู้เอาผาดสีดำไปซ้อมต่อที่โกดัง
นี่มีคนมารออยู่นี่เห็นไหมมีมีมารอที่เห็นไหม
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้มีเอาผาดสีดำ
แล้วก็มีรถคันข้างหลังที่เป็นรถเก๋งที่เป็นกลุ่มของคนก่อเหตุขับตามมาติดเลยเห็นไหมคะสองคัน
เขาบอกว่าตอนที่อยู่ในรถตู้เนี่ยโดนใช้มีดกับปืนอะ
บังคับให้กดหน้าลงพื้นเพื่อไม่ให้มองเห็นเส้นทางว่าไปที่ไหน
ซึ่งจากหลักฐานทั้งหมดนี้ค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนบอกว่าก็รู้ตัวทั้งห้าคนแล้วแหละเพราะทั้งห้าคนก็มามอบตัวเองด้วย
คนนี้นะคะเบื้องต้นสองในห้าก็เป็นคนที่หลายคนรู้จักกันดี
คนหนึ่งคือสิทธิโชคธรรมรักษาหรือว่าตอง เป็นหลานคนดังย่านเตาปูน
อีกคนคือบดินอิสระอาร์ตนักกีฬาแบตมินตันทีมชาติไทย
โอ้โหนี่คนนี้เขาเป็นนักแบตที่มีมีชื่อเสียงเลยนะ

ปิ๊กหนุ่มแล้วก็โทนนะคะ
ทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายนักศึกษาคนนั้นจริง
จากเรื่องที่ติดหนี้หนึ่งล้านบาท
เป็นเงินที่ยืมไปทำธุรกิจเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าและเงินพนันบอล
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำผู้ก่อเหตุทั้งหมดเจ็ดชั่วโมง

ร่วมกันทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว

ก็มีการขอกำลังตำรวจชุดสืบสวนสพคลองหลวง

อื้อหือ